เราสูญเสียจ่าแซมไปหนึ่งท่าน
แต่ว่าต้องยอมรับแล้วค่ะว่าจ๋าแซมเนี่ยหลังจากที่ท่านยอมเสียสละเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับ ขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงน้ำใจท่านประเสริฐมาก
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณพ่อของจ๋าแซมพอรู้ข่าวว่าน้องทั้งสิบสามคนเนี่ย
ออกมาจากถ้ำหลวงแล้วก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อของจ๋าแซมก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะที่น้องทั้งสิบสามคนเนี่ย
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็ร่างกายทั้งสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ
แข็งแรงสมบูรณ์สามารถกลับไปที่บ้านของแต่ละคนได้
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่บ้านเกิดของจ่าแซมนะคะ
ที่บ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ปรากฏว่าก็มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านของนาวาตรีสมานกุนันหรือ
ที่เราคุ้นเคยว่าจ่าแซมเดินทางมาที่บ้านแบบไม่ขาดสาย
แล้วก็ยังมีคนที่ตั้งใจจะนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวจ๋าแซม
เอาเงินไปช่วยเหลือคนที่ไม่ได้ไปงานศพเนี่ยก็เอาเงินไปช่วยตามหลังเนี่ยนะคะ
จ๋าแซมบอกว่าดีใจที่สิบสามคนได้ออกจากโรงพยาบาล
ขอให้ทุกคนทำความดีจ่าแซมรับรู้คงหายห่วงแล้วก็ไปสู่สุขติ
ส่วนที่บรรยากาศที่จังหวัดนครราชศรีมาใกล้แล้วสำหรับพิธีเข้าพรรษา
แล้วก็จะมีพิธีประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาก่อนหน้านี้
มีการแกะสลักเทียนพรรษาเป็นรูปจ่าแซม
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปถ่ายรูปกันเยอะเลย
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมที่วัดโพบรรดาช่างเทียน
ได้มีการช่วยการตกแต่งรายละเอียดขบวนเทียนพรรษาประเภทก

ก่อนที่จะนำไปร่วมขบวนประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปีของจังหวัด
ล่าสุดในวันนี้ช่างเทียนได้มีการปั้นหุ่นขนาดเล็ก

กู้ภัยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยมีการจำลองเป็นรูปถ้ำหลวง
ส่วนปากถ้ำก็จะมีเหล่าบรรดาฮีโร่ต่างๆ
เช่นใครบ้างก็เช่นจาแซมหมอภาคผู้ว่านรงศักดิ์หน่วยซิล
ทีมนักดำน้ำชาวอังกฤษทีมเก็บรังนกจังหวัดตรัง
แล้วก็ทีมสูบน้ำบาดาน

นอกจากนี้ยังมีนักบินโดรนถือใบอนุญาตโชว์อีกด้วยค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ไปชมเป็นอย่างมากและคนแต่ละคนก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่กันด้วย
ซึ่งช่างเทียนพรรษาของวัดโพบอกว่าต้องการที่จะบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ผ่านการเล่าเรื่องราวของขบวนเทียนพรรษาที่จะนำไปร่วมแห่รอบลาน
อนุสาวรีย์เท้าสุรนารี หรือว่าเท้า แม่ยาโมเนี่ยนะคะในประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดนครราชสีมา
ที่จะจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ